ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเซาครับต้นสายปลายเหตุ
คนที่เขาถูกทำร้ายกลางแยกไฟแดงเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะวันก่อนเพิ่งไปช่วยแม่
คือแม่เนี่ยมีปัญหากับคู่กรณีเขาก็เลยไปล็อกคอคู่กรณี
แล้วถูกขู่ว่าอย่าให้เจอนะเดี๋ยวจะทำร้าย
ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์รอไฟเขียวติดอยู่ตรงแยกไฟแดง
มีคนลงมาจากรถต่อยเขาเฉยเลยพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ

นี่ครับลงมาจากรถสีขาวแล้วคนเจ็บเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ติดไฟแดงอยู่ตรงนี้ฮะไม่รู้ตัวนี่โดนแล้วฮะ
เสร็จแล้วปรากฏว่า เขาเนี่ยลงมาจากมอเตอร์ไซค์
ที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขามีคนไปดึงกุญแจรถออกมากำไว้ในมือ

กล้องหน้ารถพลเมืองดีครับจับภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
ตอนที่รถทุกคันติดไฟแดงอยู่ตรงนี้
สามแยกหัวเนินถนนสิริโสธร
ในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ที่แน่ๆคือในคลิปเนี่ยผู้ชายสองคนลงมาจากรถยนต์สีขาว
ก็คือที่ลูกศรสีแดงชี้นี่นะครับมากันสองคน
แล้วไปต่อยไปตีผู้บาดเจ็บลูกศรสีเขียวที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
ชื่อว่านายอนุวัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปี
เขาบาดเจ็บแผลมีหัวแตกมีหน้าช้ำลำคอก็เป็นแผลนะ
มีรอยถลอกเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แม่ของคนเจ็บแม่วันเพ็ญเล่าให้ฟังบอกว่า
มันอาจจะสืบเนื่องมาจากคือก่อนหน้านี้เธอมีปัญหากับคู่กรณี
เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตซึ่งตามสายงานแล้ว
เธอเป็นลูกน้องของฝั่งคู่กรณีที่มีปัญหากันแล้วทะเลาะกัน
ถึงขั้นว่าฝั่งนู้นเขามาเคลียร์
เพราะเขามีเรื่องไปเข้าหูว่าเจ๊เจ๊ชอบเอาเรื่องไปนินทาเหรอ

แล้วมีการลุกลามถึงขั้นลงไม้ลงมือครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
จังหวะนั้นเนี่ยคือลูกมาเห็นพอดีลูกก็เลยเข้ามาช่วยห้าม
แล้วก็ไปล็อกคอฝั่งคู่กรณีแยกออกไปเพื่อไม่ให้แม่ตัวเองบาดเจ็บ
หลังจากนั้นฝั่งนู้นเขาขู่ว่าอย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวถ้าเจอที่ไหนแล้วก็โดนแน่ให้ระวังตัวเอาไว้
ก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ ถัดมาอีกวันหนึ่ง ค่ะ
เขาไปทำธุระครับแม่และพ่อไปทำธุระ
ลูกชายเองก็จะไปธุระข้างนอกขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาคนเดียว
จอดติดไฟแดงตรงนี้เจอเข้าจัง
ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งนู้นจะเป็นคนที่คู่กรณีส่งมาหรือเปล่า
เพราะลูกชายบอกว่าไม่คุ้นหน้าเขานะ

แต่มันน่าจะเชื่อมโยงกันที่หนูไปช่วยแม่วันก่อนหรือเปล่า

กูจะเอาเรื่องพวกมึงให้ถูกที่สุดพักพวกกูเยอะ
กูไม่กลัว พวกมึงระวังตัวกันไว้ให้ดี
วันที่เขาขู่คือวันไหนครับ เมื่อวาน
เมื่อวาน แล้ววันนี้ก็คือเกิดเหตุกับลูกเรา ใช่ ใช่

ปรากฏว่าบริเวณที่หน้าเขาจะมีรอยช้ำรอยขวนตรงบริเวณข้างๆขมับ
ถ้าพี่มิ้วคุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะฮะ
หางตาข้างขวาเขามันจะมีปูดบวมขึ้นมา

เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไปดึงกุญแจมอเตอร์ไซค์เขาออกมา

คอก็มีรอยถลอกที่แม่ชี้ให้ดูอยู่ตรงนั้น
เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอแจ้งตำรวจเอาผิดถึงที่สุดครับ

ที่สพภูดาตนะครับในพื้นที่

หลังจากนั้นก็จะไปรักษาตัวต่อไป